ก็สีชมพูตาพระไปหมดเลยจ้า
กำลังจะเล่าข่าวของลูกสาวพญานาค
ธัญญาอาสยามแล้วก็แฟนนุ่มอาโล
เมื่อวานนี้เขาจัดงานแฟนมิตติ้งครั้งแรก

ถ้าไม่บอกว่างานอะไรเกือบเข้าใจผิดไปแล้ว
คิดว่างานแต่งไม่เชื่อไปดูบรรยากาศ

虜になってしまえばきっと นักเก็ตปานักเก็ตปา

งานแฟนมิตติ้งรักข้ามโขงย่าโล

ทั้งคู่ก็เลยเตรียมโชว์มาให้แฟนได้ฟินกันแบบสุดเออ
ครั้งแรกปกติเราเห็นเขาเป็นคนพูดน้อยขี้อายใช่ไหม

ทางด้านแฟนคลับก็เลยจัดมาลัยเงินมาให้แบบจุกเลย
เห็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะร้องเพลงไม่กี่เพลงแม่ยกมาเพียบแล้วนะ

คุณดูสาวได้สาวเอา
หลังจากจบโชว์ค่ะทั้งคู่ก็ควงไม้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรักตอนนี้
บอกว่าแฮปปี้และลงตัวสุด
พร้อมกับแย้มด้วยว่าเฮ้ยเรื่องแต่งงานเราก็มีแพลนกันบ้างแล้วนะ

ยังเหลือสิ่งที่ไม่ลงตัวก็คือหนูอยากสร้างอนาคตสร้างตัวอีก
คือรอความพร้อมในเรื่องของแบบอยากหมดหนี้อยากปิดบ้านปิดรถ

ในส่วนของเรื่องแต่งเนี่ยถ้าเกิดว่า เราพร้อมในเรื่องของ การ
เงินการงานที่มันแบบตัวหนูเองนะมันมั่นคงแล้วอย่างนี้

พร้อมพร้อมครับต้องให้เขาให้เวลาเขานิดนึง
อุ้ยก็คิดว่าถ่ายพรีเวดงเวดดิ้งอะไรกัน

ทางด้านน้องธัญญาเนี่ยก็เปิดใจพูดถึงประเด็น
เจ้าตัวโพสต์ข้อความแรงพาดพิงถึงคุณแม่เป็นครั้งที่สอง
เกี่ยวกับเรื่องที่คุณแม่ไปหยิบยืมเงินคนรอบตัวจนติดหนี้ไปทั่วอีกแล้ว
ครั้งนี้น้องธัญญาบอกว่าการโพสต์ครั้งนี้นะเธอเสียใจนะไม่ใช่ไม่เสียใจ
ช้ำใจไม่ต่างจากคุณแม่แต่เชื่อว่าอะไร
การโพสต์ครั้งนี้จะเป็นการเตือนคุณแม่แบบตรงประเด็น
แล้วก็วอนขอให้ทุกคนให้กำลังใจแม่นะ
แต่ว่าคนเป็นแม่ก็แล้วแต่อย่าไปซ้ำเติม
ในฐานะลูกเนี่ยนะธัญญาบอกว่าธัญญารัก

ที่ต้องทำไปแบบนี้เพราะว่ารักแม่จริงค่ะ
หนูอยากจะบอกว่าในสิ่งที่หนูโพสต์

ผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้วเรียบร้อย
หนูทำเพราะว่านี่คือสิ่งที่การแก้ปัญหาของหนูจริง
ไม่ได้อยากให้ทุกคนไปคอมเมนต์

ตอนนี้คืออยากให้ทุกคนให้กำลังใจคุณแม่
เราทำหน้าที่ของลูกคนนึงแล้วแบบเต็มที่
วันนี้อยากให้แม่แบบว่าเป็นรอยยิ้มให้ลูก
นี่คือสิ่งที่ลูกคนนึงต้องการเลยค่ะ
เราก็ได้คุยกันแล้วก็ในเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรใด

อ่าค่อยแก้ปัญหากันไป
แต่ใดอันนั้นเป็นเรื่องของครอบครัว
โฟกัสที่เรื่องความรักของน้องธัญญากับอาโล่ดีกว่า
น้องหวานจังเลยอะ
เราเขาก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยเออนะคะ